โอ้โหรุมกันเละเลยนะฮะ
รุมคู่อบริตัวคนเดียว

หรือว่าจะแย่งลูกค้าอะไรกันอีกหรือเปล่า
แต่คุณผู้ชมเดี๋ยวมาเคลียร์เรื่องนี้ให้คุณผู้ชมฟัง

โอ้โหได้ยินเสียงไหมอ้อยอ้อยอ้อยเนี่ยฮะ ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่คนตีคนรุมเขาก็รุมอย่างเดียวเลย

คนที่ถูกรุมเนี่ยโอ้โหก็สู้ไม่ได้เลย

ห้ามเนี่ยก็พยายามแล้วแต่ก็ห้ามไม่ได้

แล้วคนที่เขาเห็นเนี่ยเขาบอกว่าโอ๊ยไม่น่าล่ะ

เออแต่เรื่องนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะฮะ
คิดว่าเป็นรายเดอร์ตีกันเองฮะไม่ใช่นะครับ
นี่แต่ที่เห็นผู้ก่อเหตุเป็นชายสามคน
คนสวมเสื้อรายเดอร์ค่ายสีเขียว
ส่วนอีกคนนึงสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีดำนะฮะ
กำลังรุมทำร้ายผู้ชายคนหนึ่งแบบสามรุมหนึ่ง
เตะทั้งต่อยทั้งกระทืบไม่ยั้งเลยนะฮะ
โดยไม่สนใจทั้งรอปภที่เข้ามาห้าม
และคนอื่นที่เห็นเหตุการณ์และพยายามจะเข้าไปห้าม
คุณผู้ชมเห็นพี่ผู้หญิงคนหนึ่งไหมพยายามเข้าไปห้ามเหมือนกันนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเมื่อวานนี้นะครับ
หน้าวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านบางแคร์กรุงเทพครับ
ดังนำไปโพสต์โดยข้อความที่มีการโพสต์
เขาบอกว่าอยากให้มีคนกลางเข้ามาไก่เกลี่ยให้จบปัญหาหน่อย
และคนที่ถูกทำร้ายคือน้องจอนวิกใช้ชื่อแบบนี้นะฮะ
บอกว่าผู้ก่อเหตุหนึ่งในสามคนนี้เคยมีเรื่องกันมาก่อน

พวกเขาได้เข้ามาต่อว่าด่าผมด่าพ่อด่าแม่
และคมครูบอกเดี๋ยวจะเอาปืนใต้เบาะรถเนี่ย
รถจักรยานยนต์มายิงเลย
โดยน้องจอนวิกก็เลยเอากาแฟที่ถืออยู่ในมือสาดใส่เขา
หลังจากนั้นก็ถูกรุมทำร้ายตามคลิปนะฮะ

ไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา
หรือทำร้ายร่างกายกันแบบนี้

น้องคนที่ถูกรุมบอกว่าอยากหาคนกลางช่วยหน่อย
ชีวิตเขาตอนนี้ไม่ปกติแล้วหวาดระแวงไปหมด
ไปที่ไหนเดี๋ยวจะโดนตามตีอีก

หรือว่ามีสาเหตุมาจากอะไรกันแน่นะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยโอ้โห
เสาะแสวงหาจนสามารถติดต่อน้องจอนวิกได้
จอห์นวิกนี่เป็นชื่อสมมุตินะที่เขาใช้ในโซเชียลนะฮะ
น้องจอนวิกเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ผมเจอผู้ก่อเหตุหนึ่งในสามคนนี้ในห้องสมัครเรียน
ที่วิทยาลัยแห่งนี้แหละครับที่กำลังเข้าห้องสมัครเรียนนี่แหละฮะ
มีการพูดจากระทบกระทั่งกัน ผู้ก่อเหตุเนี่ยยังไม่จบฮะ
แม้ว่าผมจะเดินออกมานี่ตรงหน้าร้านสะดวกซื้อนี่แล้ว
ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะกลุ่มผู้ก่อเหตุซึ่งมาสามคนเนี่ย
ก็มาด่าผมถึงหน้าร้านสะดวกซื้อ
จริงผมพยายามเลี่ยงเดินออกมาเพื่อซื้อกาแฟนะ
หลังจากนั้นผมโดนด่าโอ้โหด่าพ่อล่อแม่เลยนะฮะผมก็บันดาลโทษะ

ทีนี้ผมเลยโดนรุมทำร้ายตามที่เห็นในคลิปเนี่ยนะครับ
และหนึ่งในสามคนที่ทำร้ายผมเนี่ยเป็นพ่อของหนึ่งในผู้ก่อเหตุนั่นแหละคุณ

แล้วเกิดเป็นพ่อเป็นผู้ใหญ่กว่าคือไม่ห้ามเด็กทะเลาะกันเหรอ?
ไม่ห้ามฮะมาช่วยรุมทำร้ายผมด้วยนะฮะ
กระชากคอเสื้อแล้วก็ต่อยผม
ตอนนั้นผมนะโอ้โหโดนรุมเละขนาดนี้นะฮะ
ผมเนี่ยเมาหมัดเลยเขาบอกว่าไม่มีทางสู้จริงนะฮะ

ยังโชคดีที่มีอาจารย์แล้วก็ป้าร้านขายข้าวช่วยไว้ได้เห็นไหม
จะเห็นคุณป้าตัวเล็กเนี่ยวิ่งออกมาแบบจับแยกจับ

คือเรารู้จากที่เขาบอกว่ามีอาจารย์กับมีป้ามาช่วยไว้ได้
พอจะเห็นบ้างนะมีคนออกมาเมื่อกี้
คุณผู้ชมฟังเสียงของน้องจอนวิกหน่อย
เพราะทีมข่าวของเราเนี่ยโทรไปถามเมื่อเช้านะฮะ ผมก็มีความกลัว ทุกคนก็กลัวหมดแล้วพี่การโดนลุมอะพี่เพราะว่าเราก็สู้เขาไม่ได้หรอกเพราะว่า
เขาตั้งหลายคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ไม่ได้ตัวใหญ่ตัวโตอะพี่ที่ผม
อยากให้มีคนกลางอะนะพี่แบบให้คนช่วยเรื่องนี้ผมอะเพราะว่าผมผมต้องการที่จะแบบใช้ชี
แบบ ธรรมดาพี่แบบใช้ชีวิตแบบไปไหนมาไหนของผมผมก็ไม่ได้ระแวงไม่ได้

ร้ายผมเพราะว่าสามปีที่ผ่านมาพี่ผม
ก็ระแวงตลอดนะเพราะว่าพวกเขาค่อนข้างเยอะอะพี่ แล้วเขาก็ไม่เลิกลากับผมอะเขาก็ลากเรื่องยาวมาสามปีอะพี่ เออ
ลากเรื่องยาวมาสามปีคืออะไร
เราก็เลยถามต่อนะน้องจอนวิก

น้องเขาเล่าให้ฟังนะบอกแบบนี้

คือจริงแล้วก็มีเรื่องกับคนที่เรียนที่เดียวกันนี่แหละ
แต่อยู่คนละแผนกคุณสถาบันเดียวกันเลย

เด็กช่างเหมือนกันเลยแต่อยู่คนละแผนกเท่านั้นเองนะครับ
แต่ผมก็ไม่รู้นะสงสัยหน้าผมเนี่ย
มันไปกวนส้มตีมเขา

คือน้องเขาบอกว่าคือทรงผมก็ดูกวนอยู่แล้ว
แรกเราก็งงว่าเอ๊ะทรงผมคืออะไร

น้องเขาบอกว่าทรงของผมเนี่ยมันดูกวนอยู่แล้ว

เออแต่ทรงของผมหรือท่าทางของผม

พวกเขาเคยยกแผนกมาดักผมเลย

แต่ทีนี้พวกนั้นคู่อริผมเนี่ย

และทีนี้ก็เลยมาเจอกันครั้งนี้ที่มาสมัครเรียนเนี่ย
และดันกระทบกระทั่งด้วยคำพูด
แล้วก็ผมก็เอากาแฟไปสาดพวกเขาเหมือนกัน

ที่เขารุมผมได้นะผมแบบโอ้โหไม่มีทางสู้จริงนะครับ
ก็บอกว่าอยากหาคนกลางที่จะมาช่วยหน่อย
เพราะตอนนี้คือชีวิตผมมันไม่ปกติแล้ว
มีเรื่องกันมาสามปีแล้วทางนู้นเขาบอกจะจบ

สงสัยต้องให้อาจารย์แหละเพราะว่าเป็นสถาบันเดียวกัน